มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะนี่ดิฉันต้องดูว่าเอ๊ะคุณสุภาษาราใส่สร้อยเส้นโต
คุณมรดีใส่สร้อยเส้นใหญ่หรือเปล่าเพราะอะไรรู้ไหม ยังไงคะ
คือมีคนเขาติดพนันออนไลน์ไม่มีตังค์ไปใช้หนี้
คือพอมาปุ๊บเห็นขี่มอเตอร์ไซค์มาเอ้ยสร้อยเส้นใหญ่กระชากออกมาเลยค่ะ
กระชากไปจากคอของผู้หญิงเลยนะคะทีนี้เนี่ยหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จ
ตำรวจใช้เวลาไม่นานค่ะชั่วโมงกว่าตามไปตะครุบตัวได้

โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยมันดึงสร้อยทอง อะไรอะ
อ่า
โอ้โหเนี่ยเห็นสองมุมเลยอะมุมจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีด้วย
แล้วก็มุมจากจังหวะกล้องวงจรปิดด้วยภาพนิ่งก็เห็นตอนที่คว้า
อันนี้โดนกระชากไปแล้วจังหวะนี้ที่กระชากค่ะ
แล้วหลังจากนั้นผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปเลยนะ
เสียงแตรปีนยาวตามมาเพื่อที่จะบอกผู้ชายคนนี้ให้หยุด

นี่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้าน ถนนบ้านกล้วยนะคะ

ฝั่งผู้เสียหายเนี่ยลูกศรสีเขียวเนี่ยนะ
ก็คือคุณกมลวันเดชะไกสยะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เธอเล่าให้ฟังค่ะว่าตอนนั้นกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปตลาดพอดี
อยู่ตรงหมู่บ้านใกล้นั่นแหละ
พอซื้อของเสร็จเนี่ยนะก็ขี่รถกลับบ้าน
แล้วระหว่างที่กำลังขี่รถกลับบ้านผู้ชายคนนี้
ใส่เสื้อแขนยาวขี่มอเตอร์ไซค์ประกบตีคู่เลย
แล้วจู่เอื้อมมือมากระชากสร้อยสองบาทจากคอเธอไปเลยค่ะ
สร้อยสองบาทเนี่ยมีเหรียญราชการที่ห้าเลี่ยมทองห้อยอยู่ด้วยนะ
แล้วเขาไปเลยอะฟังหน่อยค่ะว่าตอนนั้นเธอทำยังไงค่ะ

กระชากรถกลับมาแล้วเขาดึงไปได้หนูอยู่อย่างนี้เลยหนูถือ
แพมเพิร์ตข้างหนึ่ง
แล้วก็ข้างหน้าหนูมีกับข้าวหนูจะถึงบ้านแล้วเนี่ยบ้านของหนูอยู่แค่ตรงนี้เอง เออเธอก็พยายามต้อง

เพราะอีกข้างหนึ่งก็ถือของตะก้าหน้ารถก็มีของอีก
ทีนี้พอได้ภาพจากกล้องวงจรปิดรวมถึงภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีมาแล้วเนี่ย

คุณตำรวจคุณตำรวจที่สพไซน้อยช่วยหน่อยเถอะค่ะ
ตำรวจก็ทำงานแบบเร็วเลยคุณผู้ชม
ไปตามจับกลุ่มตัวผู้ชายที่ก่อเหตุนี้คือนายวิชัยหรือว่านายต้อง
ศรีสมุทรนาคอายุสามสิบหกปีไปจับได้ที่หน้าบ้านที่อำเภอไซน้อยนี่แหละ
พอคุมตัวในต้องมาได้นี่
เพราะว่าตำรวจใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะคะ
จับกลุ่มตัวมาได้พอมาถึงคุยกับตำรวจ
นี่เห็นไหมสภาพสร้อย สร้อยขาดเลยค่ะ อืมขาดเลยอะ
จี้แบบนี้เนี่ยนะคะยังมีเอ่อยังมีเอ่อจี้รัชกาลที่ห้าเนี่ย

แล้วนายต้องเขาก็บอกนะผมติดพนันออนไลน์
ผมหมดตังค์ไปเยอะแล้วคนที่เล่นพนันอะ
คือจะเป็นแบบนี้พอฉันเสียฉันอยากจะเล่นอีก

ได้ไหมล่ะทีนี้ มันไม่ได้หรอกคุณ
เนี่ยทีนี้จะทำยังไงไม่มีทุนแล้วด้วย
เห็นว่าเออนี่สร้อยเส้นใหญ่เส้นโตเนี่ยนะคะ
นางสาวกมลวันใส่อยู่ใช่ไหมสะกดรอยตาม

บโอกาสก็ตีประกบคู่แล้วก็กระชากสร้อยเลย
ไม่ทันได้เอาไปขายกะจะเอาตังค์นี้มาเป็นทุน

แต่แหมตำรวจก็ตามมาเจอจับกลุ่มตัวซะก่อนเนี่ยนะคะ

เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมระมัดระวังด้วยนะคะ
ใส่เครื่องประดับใส่สร้อยอะไรอาจจะล่อตาล่อใจนะคะ